ภูเก็ตยืนยันชายต้องสงสัยไม่ป่วยฝีดาดลิง
ตกอกตกใจกันหมดภูเก็ตเลย เมื่อวานโอ้โหโลกโซเชียลเดือดโดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ตอะ
แล้วจำได้ใช่ไหมชายชาวไนเจรียคนนั้นน่ะไปทั่วเลยนะ
ใช่ฮะ อะเป็นอะไรล่ะเป็นอีสุกอีใส แผ่นไปแล้ว
อ๋อ แต่ว่าอาการคล้ายกันไง ใช่มีตุ่มไงมีตุ่มตอนเด็กผมก็เคยเป็น
เอาไปดูช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับโรงพยาบาลถลางแจ้งศูนย์นเรนทรอันดามันจังหวัดภูเก็ต
บอกว่าจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นชายไทยนะต้องสงสัยว่าจะเป็นโรคฝีดาดลิง
ไปส่งที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตเพื่อให้แพทย์เฉพาะทางด้านโรคติดต่อเนี่ย
อายุสี่สิบไข้มาสามวันแล้วมีตุ่มขึ้นด้วยขึ้นทั่วตัวเลยนะครับ
แต่ไม่มีอาการของต่อมน้ำเหลืองโตนะ
เป็นอิสุอิสัยครับ นะครับสอบประวัติแล้วไม่มีประวัติสัมผัสเสี่ยงกับชายชาวต่างชาติ ครับ
ไม่มีประวัติเชื่อมโยงกับชายชาวไนเจเรียที่เป็นผู้ป่วยฝีดาดลิงรายแรกนะ
แล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวสถานบริการอยู่บ้านกับครอบครัวปกติไม่มีอาชีพเสี่ยงด้วยค่ะ
แต่ช่วงที่มีการเฝ้าระวังโรคฝีดาดลิงนี้นะครับ
กรณีเช่นนี้มันก็ต้องคัดกรองกันเข้มข้นหน่อยนะครับ
มีการส่งไปตรวจนะครับที่ห้องปฏิบัติการใช้เวลา สองสาม วันจึงจะทราบผลนะครับ
โดยทุกโรงพยาบาลทุกคลินิกนะครับมีความพร้อมนะฮะ
ในการเฝ้าระวังคัดกรองโรคแล้วก็คัดแยกผู้ป่วย
ตามมาตรการควบคุมโรคฝีดาดลิงแล้วนะครับ
ยังไงก็อย่าเพิ่งตื่นตนกนะฮะดูข่าวจากทางราชการไป
อย่าตระหนกแต่ว่าตระหนักได้นะคะให้ข้อมูลคุณผู้ชมแบบนี้ใช่
ฝีดาดลิงเป็นแล้วมันหายเองได้ก็คือรักษาตามอาการ
ไม่ได้ถึงขั้นว่าเสียชีวิตนะคะส่วนวิธีการป้องกันคล้ายกับโควิดแหละ
กินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตรแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ